มาดูเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะ

หลายคนเชื่อว่าลงเนี่ยลงไปเที่ยวที่นครศรีธรรมราช

คีรีวงเขาจะเป็นทานน้ำใสไหลลงมาตามช่องเขา
มีจุดที่เขาจะไปนั่งได้ก็คือจิบกาแฟ
แต่ว่าจะต้องนั่งที่ที่มันเป็นธรรมชาติ
ก้อนหินริมน้ำย่าริมน้ำดินริมน้ำนั่งได้หมดเลย
ห้ามไปทำอะไรที่มันไม่ใช่ธรรมชาติ
แต่ว่ามีร้านที่เขาเอาคอนกรีตไปเท
ด้านซ้ายเห็นไหมคะเอาคอนกรีตไปเท
เป็นร้านให้คนมานั่งจิบกาแฟแบบนี้เลย
ทีนี้จากเดิมเป็นพื้นที่ธรรมชาติ
ตอนนี้ก็มีกลายเป็นสิ่งก่อสร้างด้วยน้ำมือมนุษย์ขึ้นไปแล้ว
ใช่ค่ะเอาคอนกรีตเอาคอนกรีตมาเท
แล้วบางคนเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องไปเล่นนะ
ลงไปในน้ำก็ต้องไปนั่งร้านเขาเพราะว่าอยากสัมผัสน้ำ
คือสมัยก่อนนั่งตามโขดหินสัมผัสน้ำได้
แต่เดี๋ยวนี้ต้องนั่งบนคอนกรีตแบบนี้เนี่ยนะคะ
มีคนที่เขาไปเที่ยวแล้วเขาเห็นมันตะขิดตะขวงใจยังไงก็ไม่รู้
คุณวินยูรุ่งสิทธรรม
โพสต์คลิปวิดีโอนี้เป็นภาพของร้านอาหารที่ลุกล้ำลำน้ำ
ด้วยการเทคอนกรีตริมคลองท่าดีชุมชนคีรีวงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทำเป็นจุดนั่งกินลมชมวิวในคลองเลย
โดยผู้โพสต์ระบุข้อความติดแฮชแท็กนะคะ

แฮชแท็กคีรีวงจะเหลือเพียงตำนานในไม่ช้า
แท็กเทคอนกรีตลุกล้ำลำน้ำต้นน้ำคลองท่าดี
และแฮชแท็กเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากไปไหม

แล้วเขาถ่ายแล้วเขาเอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียล

แล้วเขาบอกว่าช่วยกันหาคำตอบหน่อยครับ
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป
มีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเยอะแยะเลยค่ะ
ส่วนมากไปเป็นในทิศทางเดียวกันนะคะ
ตำหนิผู้ประกอบการ
ทำธุรกิจแบบนี้มันไม่เหมาะสม
ทำธุรกิจไม่เคารพธรรมชาติไม่คำนึงถึงส่วนรวม
ทั้งที่ชุมชนคีรีวงที่มาที่ไป
ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ
สูดหายใจสุดโอสูดโอโซน
เป็นสถานที่หนึ่งนะคะจุดขาย
ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ลักษณะภูมิประเทศมีเอกลักษณ์อากาศดี
มีชุมชนโบราณอยู่กลางหุบเขาเลย
เขาขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกัน

ไม่ว่าจะเป็นการลุกล้ำลำน้ำตลอดสายคลอง
ตั้งแต่บนภูเขาเข้าสู่เขตชุมชนเลย
อกจากนี้ตรวจสอบการลุกล้ำที่ดินสาธารณะหลายจุด
โดยผู้ลุกล้ำส่วนใหญ่เป็นใครล่ะ
เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นั่นแหละเขาบอกแบบนี้นะ
การให้คนนอกเข้าไปทำโรงแรม
โดยไปเบียดเบียนแย่งอาชีพคนในพื้นที่
ก็มีที่กล่าวทั้งหมดมานี้เขาอยากให้ตรวจสอบค่ะ
เราไปถามเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ

ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็บอกว่าตอนนี้ทราบเรื่องแล้ว
พอเห็นคลิปนี้ก็ไม่ค่อยสบายใจนะ
แต่ตอนนี้ติดภารกิจราชการอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
แต่ท่านบอกว่าได้สั่งการให้ทางเจ้าท่านครศรีธรรมราช
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเป็นการด่วน
แล้วถ้าเกิดว่าพบว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายจริง
ก็ให้ลื้อถอนคอนกรีตออกทันที
ไม่มีการปรณีประนอมใดทั้งสิ้น
และให้ดำเนินคดีกับผู้ประกอบการ
และผู้ที่ทำผิดอย่างเฉียบขาดไม่มีการละเว้น
พร้อมกับสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

ว่ามีการปล่อยปะละเลย
ให้ผู้ประกอบการกระทำการในลักษณะนี้หรือไม่อย่างไร
นะคะคุณผู้ชม เสียทัศนียภาพไปหมดเลย

ดูซากด้านนี้นะซีกด้านนี้ขออภัยนะคะ

แต่ซีกด้านซ้ายเนี่ยกลายเป็นการเทคอนกรีตไปเรียบร้อย

ไหนบอกว่าจะเป็นพื้นที่อะไรนะวิถีอะไรนะ วิถีชุมชนวิถีชุมชน
แต่คือชาวบ้านก็บอกว่าไม่สบายใจไง
พอเห็นแบบนี้นะมีมาทงมาเทคนกรีด

เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะคะ